สื่อมวลชนเนี่ยมีหน้าที่แน่ๆเลยแน่ๆก่อนเลยนะ
ครับ เขาไม่มีความจำเป็นถ้าใครต้องมาเชื่อถือเขาหรืออะไร
แต่เมื่อสื่อมวลชนเข้าใจว่าคุณต้องน่าเชื่อถือด้วย

แล้วตอนนี้เราจะไปสู้เขาด้วยความเร็วที่พูดเมื่อกี้
เพราะทุกคนต้องการเอาความเร็วเข้าไปสู้ ค่ะ

เดี๋ยวนี้ มันเป็นการถ่ายทอดสด อืมอืม

จะได้มีเวลาตัดสินใจ ว่า

การที่พอเรามีข่าวอย่างนี้เข้ามาในกองบกเรา

ตระหนักรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น

รายงานสิ่งที่ไม่ควรรายงานให้กับ

ที่วิจารณญาณของการนำเสนอ

เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันเยอะด้วยไหมครับมีผลไหมครับ?ใช่

โซเชียลมีเดียมันเยอะจน

อะไร เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เขาเขา อ๋อ เออจริง
ใครก็ไม่รู้ในกอในขอในคอสมมติคนนี้อยู่ในห้างมีคนคนหนึ่งอยู่ใน
ห้างแล้วก็ถ่ายทอดสดเลยแล้วก็พูดไปด้วย ว่าเฮ้ยนี่มันเกิดขึ้นนี่นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไง แต่แต่เราค่ะ อืมอืมอืมอืมอืมอืม
คือสิ่งที่เราจะนำเสนอ มันอยู่เต็มบ่าเขาไม่ใช่เขาไม่มี อืมค่ะ
แล้วตอนนี้เราจะไปสู้เขาด้วยความเร็วที่พูดเมื่อกี้

ผมว่าสิ่งที่ถูกต้องจริงในการนำเสนออะไรก็ตาม
คือนำเสนอสิ่งที่ถูกต้องและสมควร

ยังไงก็ชนะ ในโลกนี้ อ่า
ในโลกนี้ยังไงใช่ทุกคนจะรู้เท่ากันหมด

เรานำเสนออะไร ต่างหาก

สื่อมวลชนเนี่ยมีหน้าที่แน่ๆเลย

เขาไม่มีความจำเป็นถ้าใครต้องมาเชื่อถือเขาหรืออะไร

แล้วที่สิ่งที่เขาเอาไปพูดกัน

อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคนที่ดูเพจดูเฟ
ดูโน่นดูนี่แล้วเขาไปพูดต่อด้วยความเชื่อ
เขาพูดต่อเพียงแต่จะทำให้ตัวเขาอัปเดตในสังคม

เพราะคุณปล่อยให้โลกนี้เป็นโลกเสรีในการนำเสนอ เพราะฉะนั้นผู้ที่เสพสิ่งต่างๆ เหล่านี้
ความรู้มากกว่ากัน มันตอบง่ายมากฮะ คนยุคนี้ต้องมากกว่า เพราะว่าคนยุคนี้ไม่ได้รับอาใช่ แน่นอนครับ
ได้รับข่าวสารมามันเป็นข่าวสารที่ไม่ถูกการกลั่นกรอง ค่ะ

ในกรณีที่เรามีทีวีอยู่เนี่ยยี่สิบกว่าช่องตอนนี้

ในการนำเสนอข่าวไม่มีอีกต่อไปแล้ว

แล้วก็ไม่มีสำนักข่าวไทยที่คนจะมาพูดเมื่อก่อน
สมัยก่อนผมเด็กๆสำนักข่าวไทยรายงานข่าวว่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่

พอมันไม่มีก็ไม่มีมนุษย์ไหนกลั่นกรองให้

คนสมัยนี้กลับอ่านหนังสือน้อยกว่า

และความสนใจสั้นมาก ครับ
มันไม่มีทางที่จะขึ้นไปอีก step หนึ่งได้

แต่เรามีคนอย่างนี้เยอะมาก เมื่อกี้ที่พูดทั้งหมดไม่ได้ว่าสื่อมวลชน ว่า คนคนนั้นก่อน คนที่เรียกร้องทุกคนก่อนถามว่าเวลาเราเรียกร้องอะไรก็ตาม เราทำอะไรให้กับตัวเราเองเรา อ่า เข้าใจครับ
เราไม่ทำไงเราเรียกร้องจากคนอื่นเรียกร้องให้สื่อมวลชนเสนอข่าวที่น่าเชื่อถือได้เรียกร้องให้สื่อมวลชนเสนอข่าวที่มันเป็นประโยชน์และเรียกร้องให้สื่อมวลชนทำโน่น
จะมาว่าอันโน้นผิดอันนี้ถูกอันนั้นถูก

ผมไม่เห็นแคร์เลยอะไรอะไรครับเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตูมปุ๊บเขาว่าเขาพูดว่าไงเนี่ยผมบอก

ถามว่ามองอะไรผิดก็เนี่ยพี่รู้ไหมมันฆ่าคนไปเกือบสามสิบคนเลยผมบอกเดี๋ยวคุณมองจุดผิด
ผมถามคุณก่อนว่า สมมติคนคนหนึ่งทำอย่างนั้นได้
แก้ตรงนั้นเนี่ยต้องแก้ตรงนั้นต่างหากที่
สมมุติเขาเป็นคนดีๆคนหนึ่งคนดีๆคนหนึ่งเลย
แสดงว่าเขาจะต้องถูกอะไรสักอย่างหนึ่งและทำให้เขาทำอย่างนั้นได้
ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สอง เขาอ่อนด้อยในการศึกษา ครับ
อ่อนด้อยในการปฏิบัติต่อจิตใจเขาอย่างยิ่งมากๆ
ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขัง
เป็นอนัตตาอะไรจะเกิดขึ้นบางทีก็ช่วยไม่ได้เว้ย
เขาเป็นคนอ่อนด้อยมาเขาไปยึดถือความถูกต้องความชัดเจน
แล้วพอไม่ได้ความถูกต้องความชัดเจนมันก็เกิดสติแตกแล้วก็หลุดไป
เพราะฉะนั้นจริงๆสังคมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็น ต้องแก้ตรงนั้นนี่ครับแต่ถามว่าสิ่งที่เขาทำผิดหรือไม่ผิด ใช่
ไม่ต้องมาถาม มันผิดอยู่แล้ว มันผิดล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ใช่
แต่ไอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เกิดความผิดนี้ต่างหากที่สำคัญกว่า
แล้วเรากำลังสอนอะไรกับเด็กๆเราลูกหลานเราอะไรเรื่องนี้เกิดขึ้นตุ้ม
เราสอนอย่าไปนั่นนะอย่าไปห้างนะอย่าไปนี่อย่าทำนั่นนะอย่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่า
ยาหมดเลย ยาหมดไปผมไม่ได้พูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่น
ทุกคนสอนลูกสอนหลานหมดพอเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่าอย่างโน้นอย่างนี้
ไม่มีใครสอนลูกสอนหลานว่าพอเรื่องนี้เกิดตูมแล้วบอกจง
จงดีต่อผู้คนนะ จงให้ความเมตตา จงให้ความกรุณา จงช่วยเหลือผู้อื่น
จงนั่นจงนี่จงนั่นและสังคมจะไม่เป็นอย่างนี้ลูก
ทุกคนสอนลูกสอนหลานว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นยาอย่างโน้นอย่างนี้